ยังคงอยู่ในเรื่องของแวดวงการศึกษานะคะ
ถ้าใครจะไปศึกษาต่อประเทศอังกฤษในน้องๆชั้นมัธยมปลาย

สอบเพื่อที่จะไปวัดวุฒิว่าไปเรียนต่ออังกฤษได้ยังไงบ้าง

ก็คือเรื่องการปรับการเปรียบเทียบหลักสูตรว่า
ทำยังไงถึงจะไปวัดวุฒิให้เข้ากับเขาได้นะคะ
ล่าสุดทางผู้อำนวยการกลุ่มทะเบียนและสารสนเทศทางการศึกษา

ก็ยืนยันประกาศกระทรวงศึกษาธิการ
เรื่องเกณฑ์การเทียบวุฒิการศึกษาจากหลักสูตรของประเทศอังกฤษ

เพื่อให้สอดคล้องกับการศึกษาของประเทศอังกฤษนะคะ
วัตถุประสงค์ของประกาศฉบับนี้เนี่ยคือ
การศึกษาที่ประเทศอังกฤษคือระดับ เยีย หนึ่ง ถึง เยีย สิบสาม
แล้วก็การเรียนต่อระดับอุดมศึกษาอีก สาม ปีในประกาศฉบับเดิม
ส่งผลให้นักเรียนส่วนหนึ่งที่ศึกษาอยู่ในระดับเยียสิบถึงเยียสิบเอ็ด
ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันกับการศึกษาของประเทศไทยคือ ม สี่ และ ม ห้า
ทำให้การศึกษาแบบนี้เนี่ยไม่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาของประเทศอังกฤษค่ะ
จะต้องศึกษาถึงการสอบนะคะที่เป็นการสอบมาตรฐาน
เนี่ยเด็กเข้าไปเรียนในชั้นเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้อยากให้เด็กพยายามเลือกรายวิชา
ให้มันสอดรับกับ คณะหรือสาขาที่เขาจะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา
ส่วนกรณีที่หลายคนนะคะตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ในความเป็นจริงได้มีการวิเคราะห์ที่มาที่ไปของการออกประกาศฉบับใหม่นี้อย่างละเอียดรอบคอบแล้วค่ะ
แล้วก็ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการพิจารณาเทียบวุฒิการศึกษาแล้ว
ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับประกาศฉบับนี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ระหว่างการดำเนินการออกระเบียบ
ว่าด้วยการเทียบวุฒิการศึกษาในประเทศแล้วก็ต่างประเทศระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สถาบันอุดมศึกษาเป็นผู้พิจารณาเอกสารหลักฐานการศึกษาจากต่างประเทศ
แล้วก็กำหนดคุณสมบัติของผู้เรียนพิจารณารายวิชาที่นักเรียนสอบผ่าน
สอดคล้องกับคณะที่ต้องการศึกษาหรือเปล่านะคะ